ที่เรื่องของข่าวทีวีดิจิทัลกันบ้างครับ

ทีวีหลายช่องที่เป็นทีวีของดิจิตอลนั้น
ก็มีการทั้งปิดตัวทั้งมีการปลดพนักงานออกไป
แต่ว่าล่าสุดทางด้านของคณะกรรมการกศธ.
มีการเตรียมหาแนวทางช่วยเหลือด้วยครับ
แนวทางแรกก็จะเป็นการช่วยเหลือด้วยการรับผิดชอบค่าชำระการใช้จ่ายหลัก
ตามหลักเกณฑ์ของการเผยแพร่กิจการโทรทัศน์ที่ให้บริการทั่วไป
ชำระค่าเช่าโครงข่ายทีวีดิจิทัล
แล้วก็ยืดเวลาของการชำระเงินค่าประมูลใบอนุญาตทีวีดิจิทัล
จากเดิมต้องชำระภายใน หก ปีเป็น สิบ ปีหรือ สิบห้า ปี
เท่ากับอายุใบอนุญาตของทีวีดิจิทัลครับ
สำหรับเงินที่จะนำไปช่วยเหลือก็อาจจะพิจารณา
นำเงินในส่วนของสำนักงานกศธชหรือว่า

เพื่อการพัฒนากิจการกระจายเสียง

เพื่อประโยชน์สาธารณะหรือว่า กทปสมาใช้นะครับหลังประสบปัญหาหลายด้านส่งผลกระทบต่อการประกอบธุรกิจนะครับ จากการรวบรวมข้อมูลก็พบว่าผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลเริ่มประสบปัญหาและตอนนี้มีบางช่องเริ่มปิดกิจการลงไปรวมทั้งมีการปลดคนหลายช่องทีเดียวนะครับ